ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เดี๋ยวดูหน่อยกันแล้วกัน
นะฮะหลายคนเห็นแล้วอมยิ้ม

อย่างที่ทราบเดี๋ยวจะมีแมทแดงเดือด

แมนยูเหมือนกันก็เลยคุยกันได้คุยกันรู้เรื่อง
แต่น้าสาวเขาเนี่ยเป็นแฟนเลี้ยวภู
ตั้งใจว่าจะซื้อตัวซื้อบัตรให้หลานชายกับตัวเอง
สถานแต่เขาเซอร์ไพรส์หลาน หลอกว่าโอ้โหนี่ไปไปติดหนี้ไปอะไรอะไรไว้หรอนี่ ค่ะ

นี่เด็กผี

คุณหรือยังครับขอบคุณหรือยัง
หลายคนก็ชื่นชมความน่ารักของคุณน้าคุณน้าด้วยนะฮะ
เป็นเด็กดีมากช่วยเหลืองานที่บ้านทุกอย่างเห็นร้านขายของตรงนี้ไหม
เขาตื่นแต่เช้ามาเปิดร้านมาเฝ้าร้านให้ทุกวัน
ไปเรียนเลิกเรียนกลับมาก็ดูแลร้านให้ทุกวัน
เลยตัดสินใจซื้อเป็นของขวัญให้
หลานเชียร์แมนยูน้าเชียร์ลิเวอร์พูล
เดี๋ยวขึ้นมาดูพร้อมกันพอดี
นี่มีคลิปล่าสุดนะฮะที่คุณน้าเขาโพสต์คลิปเอาไว้
นั่งอยู่ที่บ้านที่ร้านสบายใจเหลือเกิน
พรุ่งนี้หกโมงเช้านะ พี่ตื่นมาดูบอล
หลานแล้วได้ยินเสียงทีวีอยู่

นอกจากเชียร์แมนยูแล้วยังดูไทยรัฐนิวโชว์อีก

พี่อุ๋ยดูแบบมีความสุขกับการเล่าข่าวนี้มากเลยอะ